ที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในระยะนี้

มี สอง กระแสลมมาปะทะกันครับ
กระแสลมเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
พัดเข้ามาในครั้งนี้ก็มาปะทะกับอีกหนึ่งกระแสลม
ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่มาพร้อมกับลมหนาวนะครับ
เมื่อสองกระแสลมมาปะทะกันจึงทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
แน่นอนลมหนาวเหล่านี้ก็เกิดจากการเหนียวนำจากหย่อมความกดอากาศสูง
ที่แผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ขณะนี้ก็ยังแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้ตามยอดดอยยอดภูต่าง
อุณหภูมินั้นเริ่มลดลงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้ว
นอกจากนี้เองยังดันให้ร่องฝนเนี่ยนะครับมาพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่อยากที่จะให้ทุกคนสังเกตก็คือบริเวณตัว แอล ที่อยู่ตรงกลางประเทศนะครับ
จุดนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมื่อวานนี้หลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางมีฝนตกหนักตกนาน
รวมถึงกรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงก่อตัวบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งหย่อมที่น่าสนใจก็คือหย่อมฝนที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับ
ฝนนี้มีการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยถ้าหากเราดูจากกราฟิกนี้จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนล่างของเวียดนามจะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก่อตัวอยู่นะครับคำนวณไปนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับ
จุดที่จะได้รับผลกระทบเต็มก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
หลังจากนั้นช่วงค่ำคืนนี้จะเริ่มเคลื่อนมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตามลำดับ
คาดการณ์ว่าห่อมฝนนี้จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ตลอดทั้งวันในวันพรุ่งนี้นะครับ
หมายความว่าพรุ่งนี้ก็จะมีฝนตกหลายจุดหลายพื้นที่ตลอดทั้งวันทั้งคืนอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
ทีนี้เนี่ยนะครับมีการประกาศเฝ้าระวังพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของน้ำหลากดินถล่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับก็คือบริเวณจังหวัด พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบ
วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
ทีนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
คำนวณลักษณะการตกของฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
หลังจากนี้ช่วงเที่ยงฝนจะตกมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะพักไปก่อนที่จะกลับมาตกในช่วงหัวค่ำวันนี้
ฝนที่ตกในหัวค่ำวันนี้มีการคาดการณ์ว่า
จะตกต่อเนื่องตลอดทั้งค่ำคืนนี้
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันนะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวต่าง
ต้องเฝ้าตรวจสอบสม่ำเสมอครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป